เรื่องราวความสนุกสนานแล้วเนี่ยนะคะเรามาดูเรื่องราวของการ หาหอย
หาหอย เออมางมหอยเพื่อความสนุกสนาน
แล้วก็เพื่อรายได้แล้วก็เพื่อความอิ่มท้องกันหน่อยดีกว่า
ปีเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นหอยพิมพ์เนี่ยนะคะ
เป็นหอยที่หายากราคาแพงแล้วก็รสชาติดีไปดูกันค่ะ
โอ้นี่ไงช่วงน้ำลดพอดีนะ น้ำลดหอยผุดเหรอคุณ ถูกต้อง
เขามีแต่น้ำลดต่อผุด เออแต่ว่าหอยก็ผุดเหมือนกัน
เพราะว่าหอยพิมพ์เนี่ยเขาจะมาช่วงช่วงธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปี
ช่วงเดียวเท่านั้นน้ำลงแบบนี้หอยก็ออกมาเริงล่าแล้วล่ะค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยมาหาหอยกันเป็นชาวบ้านบ้านหลอมปูนอำเภอละงู
จังหวัดสตูนนะคะซึ่งชาวบ้านเขาจะเรียกช่วงนี้ว่าช่วงลมออก
เออก็ออกมาหาหอยกันนะคะแล้วก็ต้องพกอุปกรณ์ก็คือแกนลอน
เดินย่ำโครนไปตามโครนเนี่ยแล้วก็ไปหาหอยนี่คือหอยพิมพ์
พอเอาไปล้างไปขัดแล้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้
ก็คือว่าหอยเนี่ยนะเป็นที่นิยมเพราะว่าหายากหนึ่งปีมีครั้ง
ราคาขายเนี่ยนะกิโลกรัมหนึ่งเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทที่ถือว่าราคาถูกนะบางที่เป็นร้อย
แต่ถ้าหากว่านำไปตากแห้งคือล้างทำความสะอาด
แล้วก็ไปตากแห้ง สามถึงสี่ กิโลกรัมของหอยพิมพ์สดเนี่ย
จะได้หอยแห้งหนึ่งกิโลกรัมราคาเป็นพันบาทเลยนะคะคุณ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไซส์ขึ้นอยู่กับขนาดด้วย
ส่วนคุณสมบัติพิเศษก็จะคล้ายกับหอยนังรม
รสชาติก็จะหวานอร่อยนะคะ
ถ้ากินสดคู่กับใบกระถิ่นพริกกระเทียม
ก็จะเป็นยาบำรุงเป็นยาโดปด้วย
หรือใครอยากไปทำเป็นเมนูอร่อยนี่อย่างหอยหวานแบบนี้
ก็ไปทำได้หรือยังมีผัดชาผัดชาหอยพิมพ์
ดูสิคะเครื่องเทศมาเพียบแล้วก็เป็นแบบทอดกรอบก็ได้

โอ้โหอเด็ดอร่อยถึงใจทีเดียวนะคะ
ที่สำคัญคือมันเป็นของแพง
มันเป็นของหายากเป็นของที่ต้องแบบกินให้ได้ในหนึ่งปีมีครั้ง
แล้วก็ไม่ใช่แค่สตูนเท่านั้นจริงแล้วมันจะพบมากที่สมุทรสาคร
แต่ที่เราเจอที่สตูนเนี่ยก็ถือว่าทำให้เราเห็นว่า
ทรัพยากรทางธรรมชาติมันมีเพิ่มมากขึ้น
ยังไงเนี่ยเราก็เลือกทานตามฤดูกาลแล้วกันนะ
ให้เขาได้มีการแพร่พันธุ์กันหน่อย
คุณผู้ชมไลน์มาพูดคุยกับเราเลยนะ
คุณวัฒนาน้ำรสหอยพิมโผล่ชาวบ้านก็ชอบแหละครับ

เอาล่ะก็หากันได้ง่ายในช่วงนี้นะ